เพราะว่าคุณแม่อ้ำพัชราภาเธอโพสต์ภาพที่ขอบคุณเพื่อนคุณกระแตสุภักษร
ที่ส่งน้ำดื่มมาให้แบบนี้นะคะ
แล้วก็มีคอมเมนต์หนึ่งไปคอมเมนต์เป็นแฟนคลับเนาะ
บอกว่าพี่อ้ำหนูรบกวนขอข้าวสารนมมาม่าอย่างละถุงได้ไหมคะ

ซึ่งพี่อ้ำบอกเลยนะไม่รอช้านะคะตอบกลับทันทีเลยนะคะ
บอกว่าขอที่อยู่ค่ะแบบสั้นเลย
ซึ่งก็มีแฟนมาชื่นชมแล้วโหปลื้มใจมากในน้ำใจของพี่อ้ำของเราเนี่ยนะ
แต่คุณผู้ชมมันมีดราม่าตรงนี้ก็คือ
มีชาวเน็ตบางคนเขาเกิดความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะเนาะ
คือเขาก็เป็นห่วงพี่อ้ำแหละเขาก็คือมาเขียนประมาณว่า
พี่เขาไม่ใช่ธนาคารไม่ใช่องค์กรช่วยเหลืออะไรนะ
พี่เขาจะช่วยในส่วนที่แบบช่วยไปแล้วจนสุดความสามารถแล้ว
จะให้คนไทยทั้งประเทศแล้วจะไปช่วยคนทั้งประเทศเนี่ย
ก็เป็นไปไม่ได้มันเป็นหน้าที่ของทางรัฐ
อยากให้หยุดเรียกร้องกับพี่อ้ำเขา
ไอจีของพี่อ้ำเนี่ยไม่ใช่โรงทานนะจ๊ะ
ก่อนจะบอกว่าโอ้เขาเห็นแล้วเขาก็ไม่สบายใจนะคะ
แต่งานนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่อ้ำเนี่ยจะเคลียร์ยังไง
แต่ก็เชื่อว่าพี่อ้ำคงไม่อยากเห็นคนทะเลาะกันในไอจีส่วนตัวของตัวเองหรอกนะ
จริงแล้วเดี๋ยวพี่อ้ำเขาก็จะพิจารณาเป็นกรณีกรณีไปแหละว่าแบบเออกรณีไหนที่น่าจะให้ความช่วยเหลืออะไรแบบนี้ ใช่นะคะ
ใจเย็นดีกว่านะคะเพราะว่าความช่วยเหลือเดี๋ยวก็ส่งต่อไปแน่นอนค่ะ